ลาแม่เลื่อนค่ะเขาบอกว่ามีคนดวงดีดวงเฮงมาแก้บน
แปลว่าที่นี่มีคนได้โชคได้ลาบไงคะ
ไปเลยสาลาแม่เลื่อนนี่โอ้โหตอนนี้นะ
ของแก้บนเยอะเหมือนกันนะคุณนะตั้งอยู่ที่ไหนล่ะ
วัดตะเคียนเลื่อนค่ะอยู่เลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เป็นสาลาสวยงามแบบนี้เลยนะสาลาไม้สัก
ในศาลเนี่ยจะมีไม้แกะสลักเป็นรูปผู้หญิง
รูปร่างหน้าตาสวยงามเลยนะคุณ
เผินบางคนคิดว่าเป็นปูนปั้นนะคะ
จริงแล้วแกะสลักมาจากไม้ตะเคียน
คุณสวยงามมากนะคะ
เมื่อช่วงต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละนะคะ
แม่เลื่อนเนี่ยเขาบอกว่าชาวบ้านให้ความศรัทธามาก
เพราะเชื่อว่าแม่เลื่อนจะบันดาลโชคลาภมาให้
อย่างคุณพี่ท่านนี้นะคะมากับลูกสาวนะคะ
เขาบอกว่าตัวเขามากราบไหว้แม่เลื่อนเป็นประจำ
ซึ่งครั้งที่แล้วก็มากราบไหว้
แล้วให้ลูกสาวเนี่ยเป็นคนล้วงลูกปิงปองมาหนึ่งลูกครับ
และปรากฏว่าโชคดีค่ะคุณ
โชคดีถูกรางวัลที่สามจำนวนสามใบลูกสาวคนนี้วันนี้
กลับมาอีกครั้งพาลูกสาวกลับมาด้วยทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเหมือนงวดที่แล้วอะ

ชัดนครสวรรค์ต้องฝรั่งกิมจู
อ๋อเหรอ อ้าวข้างทางเขามีขายเยอะ
เอาจริงไม่ได้โกหก
เออนี่ไงอยากกินเลย นี่ฝรั่งกิมจู

แล้วก็มีกล้วยหอมทองแบบนี้นะคะมาแก้บนนะคะ
แล้วก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ลูกสาวคุณพี่เขาล้วงไปแล้ว

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อ
ไม่รู้เหมือนกันว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็ดวงของใครของมันนะคะ